ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยมาดูเหตุการณ์ที่กลุ่มรปภของหมู่บ้านเอื้ออาทรแถวเทียนทะเลยี่สิบแปด ไปทำร้ายลูกบ้านที่ เป็นผู้ชายคนหนึ่งจนเสียชีวิตโอ้โหมันมันจะโหดร้ายอะไรกันขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เราลงพื้นที่ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาหลายจุดด้วยกลุ่มผู้ต้องหาค่ะ เนี่ยเจอตัวแล้ว เขา
สารภาพว่ายังไงเดี๋ยวรอฟังกันแล้วกัน นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะฮะคืนวันเกิดเหตุ ดึก ช่วงกลางดึกสามสิบเอ็ดมกราคม นี่ฮะภาพนี้ชัดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ มีผู้เสียชีวิตกับกลุ่มผู้ก่อเหตุที่เราทำลูกศรเอาไว้แล้วนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายวันชัยหิงสาอายุสามสิบสี่เป็นลูกบ้าน ของหมู่บ้านเอื้ออาทร
ย่านเทียนทะเลยี่สิบแปด นี่จะเห็นว่ากำลังยืนโต้เถียงกับในชุนวงอุ่นอายุยี่สิบ เป็นรปภของหมู่บ้านเอื้ออาทรในพื้นที่นี่แหละ นี่ฮะแล้วจะเห็นเห็นผู้ก่อเหตุเนี่ยพวกของผู้ก่อเหตุเนี่ย ขี่จักรยานยนต์ ออกไปคนหนึ่งนะ ก่อนที่จะมาสมทบกันนะครับ แล้วตอนที่มาสมทบกันนี่นะฮะเห็นไหมฮะเหมือนกับไปตามพวก

แล้วก็ออกมาถึงด้านหน้าตรงนี้
นี่นี่ฮะแล้วตามไล่กันไปพักพวกของนายชุนก็ใช้มีดไล่ฟันนายวัญชัยด้วย คือฟันไปหลายแห่งนะครับ
สุดท้ายเขาตายนะฮะ คนแถวนี้ก็เดินมากันเต็มไปหมด บ้างก็ขี่รถผ่านไม่รู้ใครเป็นใครนะฮะ สุดท้ายนายวันชัยเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกคืนวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี่นายวัญชัยไปเสียชีวิตตรงนี้ ถูกฟันตามร่างกายไปหลายแห่งเหลือเกิน
จนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมา ช่วงประมาณห้าทุ่ม ชุดสืบสวนของสอนอเทียนทะเลเจ้าของพื้นที่นะครับ
แล้วก็ชุดสืบสวนของนครบานเก้าด้วยไปจับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อ
เหตุได้แล้ว ก็มีในชุนวงอุ่นวัยยี่สิบปีที่เป็นรอปภของหมู่บ้านเอื้ออาทร
มีนายชนะชัยชูโรธอายุสิบเก้าแล้วก็นายเสกสรรพวงผู้อายุยี่สิบ
นี่สามคนนี้นะครับ เขียนชื่อไว้ให้หมดแล้วว่าใครเป็นใครบ้าง
แล้วก็มีมีดที่เป็นของกลางนะฮะเป็นมีดดาบสี่เล่ม
ไปจับได้ในห้องพักรอปภของหมู่บ้านเอื้ออาทรนั่นแหละ
ในชุนให้การบอกว่าวันเกิดเหตุผู้ตายเนี่ย เรียกให้เขาไปคุยด้วย
โดยอ้างว่าตอนนั้นนายวัญชัยผู้ตายอยู่ในอาการมึนเมา
แล้วมาตบหน้าเขาก่อน เขาก็เลยโมโห ไปเรียกเพื่อนที่เป็นรอปภเหมือนกัน
ให้มาสมทบกัน ตั้งใจว่าจะมาเคลียร์และจะมาเอาคืน ไม่คิดว่าจะถึงขั้นเสียชีวิต
โดนต่อยล้มลงไปครับ ใช่ครับแล้วก็ถีบคืนไปทีหนึ่งครับแล้วทีนี้ผม
ก็วิ่งหนีไปเลยครับ นี่วิ่งหนีไปครับแล้วผมว่าผมมีมีดนะครับผมเลยเอามีดไปฟันมัน สามทีครับ เข้าตรงนี้ครับ ใช่ครับ ตรงนี้ก็แถวข้างหลังครับ กี่ที สามที กลางหลังเหรอ อืม ฟันเข้าที่ไหนอะ
ตอนนั้นเขาอยู่กันกี่คนที่ที่เราฟันไป อยู่ก็มีนั่งกินเหล้ามาห้าสาม ไม่รู้ว่าเยอะอะแต่
อยู่หลังร้านครับ อืม แต่ละ
แต่ที่เหลือก็ไม่ได้ช่วยมัน อ๋อแต่เราเล่นอยู่คนคนเดียวเนาะ ใช่ครับ ครับผม คนนี้ครับช่วยครับ แล้วเพื่อนได้ช่วยป่ะ อืมใช้อาวุธเปล่าเราใช้ใช้อะไร อ๋อแต่ก่อนใช้มีดอาวุธมีดสองคนเลยใช่ไหม ลุมฟัน มีดครับ ใช่ครับ
กลุ่มผู้ต้องหานี่เป็นรอปภหมดเลยของหมู่บ้านเอื้ออาทร
ตัวในชุนเนี่ยที่เป็นคู่กรณีหลักเนี่ยเขาอ้างว่า
ตัวผู้ตายคือนายวัญชัยไม่ค่อยถูกกับรอปภของโครงการหมู่บ้านเอื้ออาทร
ที่เทียนทะเลยี่สิบแปด ชุดไหนมาก็ตามเนี่ยมีปัญหากับเขาไปหมด
แล้วยังมีปัญหากับลูกบ้านอีกหลายคนเพราะว่านายวัญชัยชอบดื่มเหล้า
แล้วก็ส่งเสียงดังแล้วก็ชอบหาเรื่องชาวบ้านไปทั่ว
ว่าถึงขั้นจะไปเอามีดมาไล่ฟันกันจนตาย
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้ไล่เรียงดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ในวันที่เกิดเหตุ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะภาพนี้เป็นภาพมุมด้านหน้าอาคารสาม
ที่เกิดเหตุคุณผู้ชมสังเกตมุมซ้ายภาพนะคะจะเห็นนายเสกสรรถือมีด
แล้วก็มีเพื่อนยืนอยู่ที่ป้อมรปภที่เกิดเหตุก่อนจะยกพวกวิ่งไล่ฟันในวันชัยอะค่ะ
ก็เนี่ยนะคะก็ไล่ฟันไปตามถนนหน้าอาคารที่เกิดเหตุไปจนถึงหน้าร้านขายของชำ
ก็ไปนอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
คือภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นกลุ่มเพื่อนของแก๊งรปภที่ก่อเหตุวิ่งไล่ตามไปด้วย
ทีนี้ค่ะได้ภาพมาเพิ่มนะคะเป็นคลิปวงจรปิดมุมต่างตามถนนของหมู่บ้านที่เกิดเหตุ
มุมกล้องด้านหน้าอาคารสามสิบห้าหมู่บ้านเอื้ออาทรบางขุนเทียนสามตามแนวถนนไปเนี่ยค่ะ
ไปจนถึงถนนและวงเวียนด้านหลังของหมู่บ้านเอื้ออาทร
จากถนนหน้าอาคารที่พักต่อเนื่องไปจนถึงจุดเกิดเหตุ
่งหน้าไปวงเวียนด้านหลังหมู่บ้านเหมือนกับไปรับในต้อมเพื่อนร่วมวงเล่าในคืนเกิดเหตุนะคะ
แล้วก็ให้ในต้อมซ้อนท้ายขี่รถจักรยานยนต์จากด้านหลังหมู่บ้าน
มาที่หน้าร้านขายของชำที่เป็นจุดเกิดเหตุเพื่อซื้อเบียร์ดื่มกัน
ทุ่มสี่สิบเก้านาทีวงจรปิด มุมด้านหน้าอาคารสามสิบห้ามุมเดิมตรงนี้นะคะ
จะเห็นภาพกลุ่มเพื่อนของผู้ตายสามคนขี่รถจักรยานยนต์สองคันเนี่ยค่ะ
ไปจอดที่หน้าร้านสะดวกซื้อครับแล้วก็ร่วมดื่มเบียร์กันกับผู้ตาย
หลังจากที่ผู้ตายนั่งดื่มเบียร์ไปจนถึงเวลาสักประมาณสี่ทุ่มห้าสิบเจ็ดนาที
ตามภาพในกล้องวงจรปิดจะเห็นในวันชัยผู้ตายกับเพื่อนอีกหนึ่งคนนะคะ
เดินถือขวดเบียร์ ข้ามถนน จากหน้าร้านสะดวกซื้อ ไปที่ป้อมรปภ. ครับ
นี่นะคะข้ามไปแบบนี้แล้วก็ยก ขวดเบียร์ดื่มกันไป ตรงนี้เห็นชัด
ด้านหน้าอาคารค่ะที่เป็นป้อมรปภจะเห็นภาพในชุนผู้ต้องหา
เขาใส่เสื้อกั๊กสีดำยืนเถียงกันอยู่เหมือนทะเลาะกันกับนายวัญชัยผู้ตาย
ภาพเนี้ยนี่นี่นะคะนี่คือหน้าป้อมรอปภที่เกิดเหตุ ครับ
หลังเกิดเหตุค่ะวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุจะเห็นภาพวินาทีที่เพื่อนของในชุนผู้ต้องหา
กอดกับผู้ต้องหานี่นะเหมือนกับปลอบใจเหมือนกอดปลอบใจแบบเนี้ยเนี่ย
กอดเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เพื่อนคือคนที่ใส่กางเกงสีเหลืองอะนะครับ
ไม่รู้ปลอบให้ใจเย็นหรือจะยังไง หลังจากนั้นรถพยาบาลกู้ชีพรถตำรวจสน.เทียนทะเลก็มาถึง
ในชุนผู้ต้องหากับกลุ่มเพื่อนก็ยืนอยู่ตรงทางเท้า หน้าซอยทางเข้าอาคารสามสิบห้ายืนกันเป็นกลุ่มอะนะ
นี่คือไปไล่ฟันเข้ามาแล้ว ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ไปนั่งรวมตัวกันที่ศาลาริมถนน
อันนี้คือหลังเกิดเหตุ คุณผู้ชมคะทางด้านในเสกสรรและนายชนะชัย ครับ
สองมือมีดที่ร่วมกันแทงในวันชัยจนเสียชีวิตนะคะ หลังเกิดเหตุ เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์
ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินดำนายเสกสรรเป็นคนขี่ นายชัยนายชนะชัยเป็นคนซ้อน
นี่เขาออกไปเลยขี่ออกไปใช่ค่ะขี่ออกไปตามถนนมุ่งหน้าไปเส้นทางในหมู่บ้าน
แล้วเลี้ยวไปทางอาคารสี่มันจะมีเนี่ยเลี้ยวไปแบบนี้
มีภาพต่อเนื่องแบบนี้นะคะไปที่หน้าอาคารสี่เพราะอะไร
เป็นอาคารที่พักของผู้ต้องหาค่ะ ทั้งคู่ก็จอดหน้าอาคาร ครับ
แล้วเดี๋ยวสักพักก็จะเดินถือมีดดาบ นายเสกสรรเป็นคนถือ
ทั้งมือซ้ายมือขวาเลยนะคะอืมสองมือเลยอะ
นี่คือของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุ คือเดินถือมิดดาบ
เข้าไปในอาคารที่พัก เข้าไปในห้องพัก ครับ
คือภาพจากกล้องวงจรปิดมันไล่เรียงมาหมดเนี่ยคุณผู้ชมลองดูนะคะ
แล้วสังเกตในมือของเขานะคะ เห็นไหมคะ ครับ
มีดาบยาวเลย ใช่ค่ะ เห็นมีดาบเลย
ด้วยความที่ว่ามีกล้องวงจรปิดต่อเนื่อง ครับ
เราก็เลยเห็นภาพต่อเนื่องมาแบบนี้ค่ะ นี่คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าว
เราลงพื้นที่ไปนะฮะได้มาหลายมุมเลยนะครับ
คือคืนวันเกิดเหตุเนี่ยคือสามสิบเอ็ดมกราคม
ตอนนั้นคงจะชุลมุนวุ่นวายกันอยู่อะสุดท้ายตำรวจเขาก็ไปได้ ภาพจากแง่มุมต่าง
แล้วก็ไปไล่ตามตัวก็เจอผู้ต้องหาเมื่อคืนที่ผ่านมา ค่ะ
ก็หลบอยู่ในห้องพักนั่นแหละ ไม่ได้ออกมาแสดงตัวหรือมอบตัวตั้งแต่แรกนะฮะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่หมู่บ้านเอื้ออาทรบางขุนเทียนสามซอยเทียนทะเลยี่สิบแปด
ที่เกิดเหตุตรงนี้เลยครับท่านผู้ชมครับที่ท่านดูตามคลิปในภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้
ป้อมรปภหน้าอาคารสามสิบห้าตรงนี้เลยนะฮะ ถนนด้านหน้าอาคารยังมีร่องรอยพวกขวดเบียร์แตกอยู่ตามพื้นถนนอยู่เลย
อยู่ใกล้กับร้านขายของชำที่ผู้ตายกับกลุ่มเพื่อนๆ สามสี่ คนมานั่งดื่มกินกันอยู่
ก่อนที่จะถูกทำร้ายจนเสียชีวิต ตัวของนายวัญชัยผู้ตายเนี่ย
เขาจะอยู่ที่ตึกสิบหกชั้นสาม ส่วนกลุ่มในชุนผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ
จะอยู่ที่ห้องพักด้วยกันเป็นเพื่อนรอปภด้วยกันอยู่กันสองสามคนเนี่ย
อยู่ที่อาคารสี่ พ่อค้าที่อยู่ในที่จุดเกิดเหตุนะครับ ค่ะ
บอกกับคุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าวันเกิดเหตุ
นายวัญชัยผู้ตายกับเพื่อนเขามาซื้อเบียร์แล้วก็นั่งดื่มอยู่ที่หน้าร้าน
สักพัก ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันทะเลาะกันอยู่แถวป้อมรอปภ
ก่อนที่ในชุนรอปภจะไปตามพวกมาแล้วก็มีเหตุการณ์ไล่แทงไล่ฟันกันตามคลิป
ในกล้องวงจรปิด ส่วนสาเหตุเนี่ยพ่อค้าที่อยู่ตรงนี้บอกว่า
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนื่องจากตอนนั้นไม่ได้ยินเสียงทะเลาะกัน
ค่ะ นะ ตัวของผู้ตายเองก็รู้แค่ว่าเป็นคนชอบดื่มชอบสังสรรค์
ส่วนตัวกลุ่มรอปภ คือในพื้นที่หมู่บ้านเอื้ออาทรตรงนี้เนี่ยปกติเขามีข้อกำหนดเกี่ยวกับเรื่องของ
การพกพาอาวุธนะ คือให้มีแค่เพียงไฟฉายอะไรประมาณอย่างเนี้ย
ตามที่ได้ยินมากับกลุ่มผู้ตายนะ เขาก็มีปัญหากันมาเพราะว่ากลุ่มผู้ตายเนี่ย
เขาอยู่ตึกสิบเจ็ดไงเนี่ยแล้วเขาก็กินเหล้าเสียงดังอะไรอย่างนี้
ลูกบ้านก็จะโทรมาแจ้งรอพอใช่ไหมรอพอกลุ่มนี้ก็จะไปถ่ายรูป
แล้วก็ไปบอกค่อยเบาทางนู้นก็ไม่ค่อยพอใจ
เวลารอพอไปเตือนหรือไปถ่ายรูปแบบผู้ตายก็จะไม่พอใจ
มันเป็นมานานแล้วเห็นก็ว่ามันก็ทำใจยากเนอะ
เวลาไปเตือนคนที่กินเหล้าเมามันก็นั่น
ในวันเกิดเหตุเขาคงจะไปเมาจากไหนมาก็ไม่รู้แหละ
เราเป็นความดันก็ไม่กล้าไปดูเขาบอกโอ้โหควันเยอะมากเลย
ผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มตัวได้แล้วเนี่ย
ตัวในชุนแล้วก็เพื่อนเนี่ยเขาอ้างว่าวันนั้นเนี่ยคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
นายวัญชัยผู้ตายมีปัญหาปัญหาอะไรกับเขาแล้วไปตบหน้าเขาก่อน ไปมงไปเมา ค่ะ
เพื่อนของผู้ตายนะครับเพื่อนในชื่อต้อมนะที่มานั่งดื่มเบียร์อยู่กับนายวัญชัยนะครับ
บอกว่าคืนวันเกิดเหตุวันชัยเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปรับเขามาซื้อเบียร์แล้วนั่งดื่มอยู่ด้วยกัน
ที่ร้านขายของชำตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละซื้อแล้วก็นั่งดื่มกันอยู่
ซึ่งขอยืนยันว่าก่อนจะเกิดเรื่องถึงขั้นทำร้ายกันจนเสียชีวิต
ผู้ตายไม่ได้มีปากเสียงอะไรกับกลุ่มคนร้ายกลุ่มรอปภเลย
แล้วนายวัญชัยเขาไม่ได้ไปชกหน้าไม่ได้ไปตบหน้ารอปภด้วย
ไม่มีเลยนะฮะไม่มีการหาเรื่องเลย
คุณชมพู่ก็ถามว่าเอาพี่แล้วในคลิปที่เห็นยืนเถียงกันอยู่อะ ค่ะ
อันนั้นมันคือยังไง เพื่อนของผู้ตายบอกว่า
วันชัยเนี่ยเขาไม่ให้ในชุนเนี่ยยืมไฟแชคจุดบุรี นี่ฮะ
มันก็เลยเป็นปัญหาให้มีการเถียงกันอะไรกันเนี่ย
สุดท้ายในชุนเนี่ยไปตามพวกมาแล้วก็ไล่ฟันเขาจนเสียชีวิต
รปภเขาก็มาขอมาขอบุหรี่ รู้สึกว่าบ่อยเกินอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
พี่ผู้เสียชีวิตเขาก็เลยบอกว่ามึงไม่ให้เกียรติพี่เลยเหรออะไรอย่าง
ขอทองบุหรี่ขอทองไฟแชคอะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบมีปากเสียงกันมีปากเสียงกัน
พี่ไม่ใช่แค่สามคนนี้นะมาอีกมาอีกประมาณสิบห้าคน
วิ่งมาอีกสิบห้าคนผมก็ต้องหนี
ว่าไม่หนีผมก็ตายเหมือนกันว่าต้องหนี
แต่ผมเห็นพี่เขาล้มแล้วผมก็ดึงดึงมือ
ผมดึงดึงมือแล้วผมสู้ไม่ไหวโดนฟันแล้ว
ผมก็กลัวโดนฟันเหมือนกันผมก็เลยปล่อยมือพี่เขา
ผมก็วิ่งหนีไปเขาก็ไล่ผมไป
ไม่น่าทำกันแรงขนาดนี้คุยกันก็ได้แค่เรื่องแค่นี้
แต่ไม่เคยบาดหมางอะไรกันจริงนะครับไม่เคย
ไม่เคยรู้จักกันด้วย ไม่เคยรู้จักกันเลยอะ

กำลังยืนเถียงกันเรื่องที่ฝั่งรอปภในชุนเนี่ย

ผู้ตายบอกโอ้โหอะไรจะขออะไรกันนักกันหนา

แต่เพื่อนผู้ตายบอกว่าไม่ได้มีแค่สามนะ
ความจริงวิ่งกันมาเป็นสิบอีกนะ
คือในกล้องวงจรปิดเราจะเห็นว่าคนเยอะมาก ใช่ค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ใครเป็นใครตำรวจคงไล่ดูแล้วล่ะ

เราได้คุยกับภรรยาของผู้ตายนะครับ
ภรรยาชื่อคุณสร้อยทองอายุสี่สิบสี่นะครับ
บอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สามีเนี่ยเป็นคนทำงานหาเลี้ยงครอบครัว

ตัวสามีไม่เคยมีเรื่องไม่เคยมีปัญหากับใคร

สามีบอกว่าจะออกไปนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนที่ตลาด
มารู้ข่าวอีกทีนึงก็คือถูกทำร้ายไปแล้ว

ซึ่งก็มีคำถามว่าทำไมในชุนที่เป็นรอปภของหมู่บ้าน
มีหน้าที่ต้องดูแลความปลอดภัยของคนในหมู่บ้าน

ทำไมถึงขั้นต้องมาฆ่าแกล้งกันขนาดนี้

มันโหดเยี่ยมเกินไปหรือเปล่า
อยากจะให้ถูกลงโทษถึงขั้นประหารชีวิตไปเลย
คุณมีจิตใจความเป็นคนบ้างไหม
เขาถอยหนีคุณอะแต่เขาล้มลงไปคุณกระหน่ำฟันเขาสามคนช่วยกันกระหน่ำฟัน
เขาว่า คุณมีความเป็นคนอยู่บ้างไหมอะ
ดิฉันมีเขาคนเดียวดิฉันอยู่กับเขาคนเดียวมาห้าปีอะ
พอเขาจากไปดิฉันก็ไม่เหลือใครแล้วอะ
ชีวิตเคว้งแล้วอะเขาเป็นครึ่งหนึ่งของชีวิตดิฉันน่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยค่ะตำรวจนำตัวผู้ต้องหาสามคนมาสอบปากคำเพิ่ม
อยู่ในอาการเคร่งเครียดกันเลยนะคะ
ในชุนปฏิเสธบอกว่าไม่ได้เป็นมือมีด
แต่ยอมรับว่าร่วมกันทำร้ายนายวัญชัยจนเสียชีวิตจริง
ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากับผู้ตายมาก่อน
สาเหตุที่มันเกิดเหตุนี้มันเรื่องการยืมไฟแชค
เขาบอกมันแค่นี้เลยเรื่องนี้เรื่องเดียวเลย

ใช่แล้วเรื่องแค่นี้ถึงขั้นโอ้โหให้มันบานปลายขนาดนี้
เขาบอกว่าสาเหตุก็คือขอยืมไฟแชคแล้วผู้ตายไม่ให้
ผู้ตายชวนไปดื่มเหล้าแต่เขาไม่ไปเพราะติดงาน
แล้วก็เถียงกันเนี่ยค่ะเขายืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจฆ่า
แค่ทำร้ายร่างกายแต่สุดท้ายคือมันหนักถึงขั้นที่เขาเสียชีวิตนะคะ

ไม่ครับไม่ ไม่พอใจแค่ว่าไม่ให้ยืมไฟแช็ก หรือว่ามีบาดหมางกันมาก่อน เห็นยืน ไม่ใช่ครับ ไม่มีครับไม่มีครับ

ปกติครับผม คุยกันเรื่องอะไรเอ่ย
ก็เขาเมาสุรามาเขาชวนผมไปกินสุราเฉยครับ
แต่ผมทำงานอยู่ครับผมครับแล้วก็
ไม่ได้รู้จักครับเคยเห็นผมเขาคือลูกบ้านครับผม
คือรอพอผมไม่ได้ทำร้ายร่างกายครับ

ขออโหสิกรรมทางญาติครอบครัวเขาด้วยครับ

นี่นะคะในชุนบอกว่าไม่ได้แทง
แต่ร่วมทำร้ายร่างกายจนเขาเสียชีวิต
โอ้โหนี่นี่เพื่อนอีกสองคนนี่ ต้องฟังเลยนะ
นี่เป็นไงชุนบอกผมไม่ได้แทงเลยไม่ได้ทำร้ายเลย
เสกสรรบอก ก็เป็นคนที่ไปทำร้ายเขาจนตายเหมือนกัน
เสกสรรบอกว่าคือเสกสรรกับชุนอะ
ถูกผู้ตายเดินถือขวดเบียร์มาหาเรื่องก่อน ครับ
ต่อยก่อนก็เลยโมโห
ไม่ได้มีการวางแผนหรือว่าเตรียมการไปฆ่า
ไม่ได้มีเจตนาจะเอาให้ตาย
ยอมรับว่าเขากับผู้ตายมีปัญหาส่วนตัวกันมาก่อนค่ะ

คือเนื่องจากว่าเขาเป็นรอปภหมู่บ้าน
แล้วถูกผู้ตายหาเรื่องตลอดเลย
ถูกผู้ตายแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบด้วย
เขาไม่เคยพกอาวุธในที่ทำงานนะ
ในวันเกิดเหตุเนี่ยที่มีอาวุธที่มีมีดอยู่ในมือก็คือ
กลับไปเอามีดที่ห้องพักไม่ได้พกระหว่างทำงาน

ครับ มันต่อยผมก่อนนะครับ ครับผมมาชุลมุนครับผมก็ไม่รู้ผมก็เลยป้องกันตัวครับขอโทษนะครับ มัน ใครต่อยก่อนคะคนตายเหรอหรือว่าใครอืม ยอมรับว่าเป็นคนลงมือฟันเขา นาทีที่ฟันอยู่เขาร้องขอชีวิตเราบ้างไหม ครับผม ก็ ร้อง
ครับ หยุดครับ แล้วทำไมเราหยุดหรือเปล่า
สุดท้ายเสกสรรก็ยอมรับว่าตัวเองนี่แหละเป็นมือมีด นี่นะคะ ครับ

ใช่ค่ะแต่เสกสรรเขาเป็นรอปภใช่ไหมคะ
แต่เสกสรรเขามีประวัติอัธยกรรม
คือเขาเคยถูกดำเนินคดีข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์ด้วยนะคะ
แต่เขาบอกนานแล้วตั้งแต่อายุน้อย
เราก็ต้องดูว่าเขาอยู่กับบริษัทไหนยังไง

เรื่องขดงคดีพวกนี้มันมันมีกฎระเบียบเรื่องการเป็นรอปภอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้เป็นคดีร่วมกันปล้นทรัพย์

ญาติของนายวัญชัยมาที่สอนอเทียนทะเล

เพราะว่าครอบครัวยังทำใจไม่ได้และรับไม่ได้
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

ชี้จุดซ่อนมีดของกลางที่ใช้ก่อเหตุแทง

ใต้สะพานปูนในซอยสแกงามสิบสี่เป็นสะพานข้ามคลองอะค่ะ ผู้ต้องหา
ชี้จุดที่ซ่อนมีดทั้งหมดที่อยู่ใต้สะพานปูน ทีนี้ค่ะรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินทะเบียนสามขอไข่ลจุฬาหนึ่งเจ็ดห้าห้ากรุงเทพ ครับ
ก็เป็นรถจักรยานยนต์ที่ผู้ต้องหาขี่กลับที่พัก

ก็คือขี่กลับหลังจากก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ตำรวจก็ยึดมาเป็นยานพานะของกลาง

รถคันนี้เป็นของแฟนสาวในชุนผู้ต้องหา
นี่ค่ะก็เลยโดนยึดรถไปก่อน
ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

และข้อหาในเรื่องของการพามีด
ในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
เตรียมนำตัวฝากขังในวันพรุ่งนี้ค่ะ

โดยเฉพาะในชุนที่ว่าเป็นคนต้นเรื่องเลย
แล้วเพื่อนก็มาสมทบแล้วไปไล่แทงเขาจนตายเนี่ย
สุดท้ายชุนบอกว่าอ๋อผมไม่ได้แทง
ผมไม่ได้ทำร้ายเขาจนตายเพื่อนผมไปทำร้ายกันเอง

สุดท้ายเนี่ยถึงเวลาเนี่ยคือน้องดูไว้เลยนะฮะ

อย่าไปรักเพื่อนมากเลยนะสุดท้ายเนี่ย

แล้วก็สุดท้ายต้นเรื่องมันเป็นเรื่องเล็ก

ขอยืมไฟแชคชวนไปดื่มเหล้า
เรื่องแค่นี้แต่คุณทำให้บานปลายแบบนี้
หมดอนาคตกันหมดนะคะผู้ต้องหาเนี่ย